กรณีที่มีคุณพ่อเนี่ยนะคะมาโพสต์ลงในโซเชียล
กรณีที่พาภรรยาวัยหกเดือนไป ภรรยาตั้งครรภ์ได้หกเดือนไป
อัลตราซาวแบบ โฟร์ ดี หรือว่าแบบสี่มิติ ระหว่างที่อัลตราซาว
คุณหมอก็มีการกดท้องของภรรยาเขาหลายต่อหลายครั้ง
กดท้องจนภรรยาร้องว่าเจ็บ อ่า ต่อมาเนี่ย
หลังจากอันเตอร์ซาวน์ไปสามวันภรรยาเขาปวดท้องหนักมาก
แล้วก็คลอดก่อนกำหนด สุดท้ายคลอดออกมาเด็กเสียชีวิตนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้อยากให้โรงพยาบาลออกมา
ชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทำไมถึงต้องสูญเสียลูกไป
ใช้ชื่อว่ากิติภพแทร่ตั้ง โพสต์เรื่องราวความสูญเสียว่า
วันนี้ผมได้ส่งเทวดาตัวน้อยที่ผมรักสุดหัวใจขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้ว
ไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าหน้าที่พ่อของผมจะจบลงเร็วขนาดนี้
ในโพสต์นี้นะคะเราจะสรุปย่อๆให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
คือคุณพ่อเนี่ยเขารอเวลาที่จะมีลูกเนี่ยมานานถึงห้าปีด้วยกัน
จนกระทั่งภรรยาเขาตั้งคันได้หกเดือน
ที่ผ่านมาก็มีการไปฝากคันที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นก็มีการอัลตราซาวน์ตามที่หมอนัดเดือนเว้นเดือนบ้าง
หรือว่าสองเดือนบ้างก็เป็นปกติ
ที่ผ่านมาจะเป็นคุณหมอผู้หญิงนะคะ
เวลาอัลตราซาวน์มือเบามากพูดจาน่ารัก
เด็กกลิ้งไปกลิ้งมาไม่เจ็บเลยคือแบบแป๊บเดียวก็เสร็จ ครับ
ยืนยันว่าตลอดการตั้งครรภ์หกเดือนภรรยาแข็งแรงดี
ไม่เคยปวดท้องแม้แต่ครั้งเดียว แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้
จะไล่เลียงกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา

คราวนี้ไปพบคุณหมอผู้ชายที่ไม่ใช่คุณหมอผู้หญิงคนเดิม
แล้วระหว่างการตรวจคุณหมอเริ่มพูดว่าเด็กไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
ทำให้การซาวเนี่ยดูยาก พร้อมกับมีการกดท้องยุบลงไปลึกมาก
จนคุณแม่มีอาการเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน
คุณหมอยังกดท้องไปเรื่อยๆเพื่อหาตำแหน่งที่พอจะถ่ายรูปได้
จนกระทั่งคุณแม่ร้องไม่ไหวร้องออกมาว่าเจ็บมาก
บอกหมอว่าคุณหมอคะเจ็บเจ็บ
สีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะเขามองภรรยาเขาอยู่
แต่คุณหมอก็กลับไม่สนใจกดท้องไปเรื่อย
แล้วก็ยังพูดว่าตื่นนะลูกตื่นได้แล้วให้ความร่วมมือหน่อย
คุณแม่จะได้เสร็จเร็วจะได้ไม่ต้องเจ็บนาน
หมอก็จะได้กลับบ้าน นี่นี่นี่
หมอเอา ส้นตีนมาฝากคุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตอ่านตามที่คุณพ่อเขาโพสต์ไว้

ใช่ซึ่งคำนี้คุณพ่อเองเขาก็มีความติดใจอยู่ ด้วยเหมือนกัน
ทำไมพูดขออภัยคุณผู้ชมทำไมใช้คำว่าเอาส้นตีนมาฝากคุณพ่อคุณแม่
สรุปว่าอัลตราซาวด์เสร็จเนี่ยนะคะวันนั้นคุณแม่เจ็บท้องถึงขั้นนอนนอนน้ำตาไหลเลยค่ะ
แล้วก็ได้ภาพอัลตราซาวน์มา สี่สิบเจ็ด รูป
คุณพ่อยังทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่า สี่สิบเจ็ด รูป
ลองคิดดูสิว่าคุณหมอกดกดท้องของภรรยาเขาเนี่ยไปกี่ครั้ง

ถัดมา ยี่สิบแปด พฤษภาคมปรากฏว่าคุณแม่เริ่มนอนนิ่งๆ
เพราะว่ามีอาการปวดท้องเพิ่มขึ้นเรื่อย
กระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมคุณแม่มีอาการปวดท้องหนัก
และคลอดก่อนกำหนด และพบว่าเด็กเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
คุณพ่อท่านนี้ได้โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ
บอกว่าผมไม่ทราบจริงๆว่ากระบวนการตรวจเป็นแบบนี้หรือเปล่า
และหลังจากการอัลตราซาวด์กลับมาแฟนปวดท้องตลอดทั้งคืน

หลังจากนั้นแค่ประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง
แฟนผมปวดท้องหนักมากจนต้องมาคลอดก่อนกำหนด
อยากขอให้ทางโรงพยาบาลตั้งสอบหมอคนนี้แบบละเอียด
และช่วยกรุณาชี้แจงข้อสงสัยนี้ ผมรอฟังคำชี้แจงและหวังเป็นอย่างยิ่ง
ว่าทางโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ คงไม่เพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นครั้งนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวข้อเท็จจริงยังคงต้องรอทางโรงพยาบาลออกมา
แถลงข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ